ถ้าหนีออกมาไม่ทันนะสี่ชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
น่าจะถูกไฟคลอกตายทั้งหมดเลยนะคะ

ชั้นบนเป็นที่อยู่อาศัยชั้นล่างเป็นที่ขายรถจักรยานยนต์มือสอง

ฝ่ายสามีชะโงกหน้าลงมาดูเอ้าไฟไหม้ทำยังไง

ต้องเปิดหน้าต่างชั้นสองปีนหลังคาออกมา

ให้ภรรยาอุ้มลูกสาววัยสี่ขวบ

ไฟที่มันอยู่ด้านล่างแล้วมันร้อนระอุขึ้นไปด้านบนเนี่ย
แล้วหลังคาเป็นแผ่นเมทัลชีส

ร้อนแล้วต้องเดินเท้าเปล่าบนนั้น

ใช่ค่ะเท้านี่เป็นแผลผู้พองเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทเห็นไหมคะ
เจ้าหน้าที่หลังจากที่ประสานกันเข้ามา
ก็ช่วยกันใช้คำว่าระดม
ระดมนำรถดับเพลิงมาทั้งหมดเจ็ดคันนะคะ
ไประงับเหตุเพลิงไหม้
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ
เที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบสามมกราคมนี้เองนะคะ
คุณผู้ชมที่เกิดเหตุเป็นบ้านลักษณะสองชั้น

เปิดเป็นร้านขายรถจักรยานยนต์มือสอง

ส่วนชั้นบนเปิดเป็นที่พักอาศัยค่ะ

เพราะอะไรโอ้โหด้านล่างนี่เชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ

ใช่ค่ะน้ำมันเครื่องสีสเปรย์ยางรถจักรยานยนต์
แล้วรถจักรยานยนต์ทุกอย่างเนี่ยโอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดี

ว่าไฟลุกไหม้เร็วไหมเร็วมากค่ะ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงถึงเจ็ดคัน
มาช่วยระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิง

ประตูมันถูกล็อกจากด้านในแล้วเป็นประตูม้วน

วิธีการคือต้องตัดประตูเหล็กออก

ตอนที่ตัดประตูเหล็กเนี่ยลักษณะเป็นม้วนบานพับแบบนี้ค่ะพี่บุ๊ค
ต้องเจียออกทั้งหมดนะฮะ ตัดเป็นช่องฮะให้ที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปได้นะ ใช่ค่ะ
แล้วกว่าจะเข้าไปได้ใช้เวลาอยู่สุดท้ายแล้ว
กว่าเพลิงจะสงบกว่าจะระดมฉีดน้ำเข้าไปได้
กว่าสองชั่วโมงนะคะกว่าสองชั่วโมงค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้น
มีรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของนำมาขาย
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่นำมาซ่อม
เสียหายไปทั้งหมดหกคัน
รถยนต์ซึ่งเป็นรถกระบะเสียหายหนึ่งคัน
ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายเกือบทั้งหมด
ดูสิคะพัดลมกี่ตัวคะ

มีคนที่อยู่ในบ้านหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าเหตุการณ์ระทึกนี้ให้ฟังยังไงบ้างฮะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกับภรรยา
แล้วก็ลูกชายวัยแปดขวบลูกสาววัยสี่ขวบ
นอนอยู่บนชั้นสองของบ้านสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
ได้ยินเสียงด้านล่างดังปุกปักปุกปัก๓๔ครั้ง
ตอนแรกคิดว่ารถชนกันบริเวณหน้าบ้าน
ไม่ได้เอกใจอะไรสักพักเท่านั้นแหละค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชม
รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาก็เลยเปิดประตูห้องมาดู
เอ้า ไฟลุกไหม้จากด้านล่างอะค่ะ
ก็เลยรีบเรียกภรรยาแล้วก็ลูกให้หนีตายออกมา
ให้หนีตายออกมาตัวเองอุ้มลูกชาย
ส่วนภรรยาอุ้มลูกสาวหนีออกมาจากช่องหน้าต่างชั้นสองของบ้าน
แล้วหนีมาบนหลังคาค่ะหนีลงมาได้

มันนอนอยู่แล้วมันได้ยินเสียงประทุปุ้งปุ้งปุ้ง
คือไฟมันไหม้สีแล้วสีมันระเบิดสีสเปรย์ครับ
ก็เลยผมก็เปิดห้องแล้วก็จะเปิดภูกระจกข้างบนจะลงมา
พอเปิดมาแรงดันมันร้อนมาก
ก็เลยเข้าห้องแล้วก็เปิดประตูด้านหน้าครับ

ก็แฟนอุ้มคนหนึ่งผมอุ้มคนหนึ่ง

อุ้มมาเนี่ยตีนพองเพราะว่าเหยียบหลังคาที่มันร้อนนะครับ

โอ้โหแล้วลงมาเท้าเปล่าอะค่ะหลังคาแบบร้อนอะ ครับ
ง่ายคือเหมือนเราเอาเท้าไปเหยียบบนไฟอะค่ะ
นี่คือน่าจะทันโทษนะคะตายยกครัว

สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

แล้วเกิดไฟไหม้ดังกล่าวนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจในท้องที่บอกว่า
เดี๋ยวจะให้พอถอพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
ไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ